มันก็จะมีอีกคดีหนึ่งนะคะที่สืบเนื่องมาจากคดีคุณตังโมเหมือนกัน
คุณนัทพงศ์วันนี้แซนค่ะ
หลังจากที่ถูกหนิงปณิตาแจ้งความ
เอาผิดฐานหมินประมาทคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งวันนี้ที่ไปเนี่ยนะคะก็คือช่วงประมาณบ่าย
แซนวิสาพัฒน์ไปกับนายพรศักดิ์วิพาทอาพานนทนายความ
ไปพบพนักงานสอบสวนรับทราบข้อกล่าวหาในความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา
อันนี้จากกรณีที่คุณหนิงปณิตาไปแจ้งความเอาผิดแซน
หลังจากที่แซนให้สัมภาษณ์กับสื่อโดยการด้อยค่าหนิงด้วยถ้อยคำว่า
คุณหนิงมีเรื่องให้ว่ามากกว่าตั้งเยอะจากประโยคนี้ค่ะนะคะ
นายพรศักดิ์บอกว่าที่จริงแล้วตำรวจยังไม่มีหมายเรียกแซนให้มารับทราบข้อกล่าวหา
แต่เมื่อวานนี้ทราบว่ามีการให้ข่าวเรื่องที่แซนไม่ได้มาพบพนักงานสอบสวนตามนัด
ก็เลยตรวจสอบและทราบว่ามีการแจ้งข้อหาจริงวันนี้ก็เลยพาตัวแซนมาพบกับตำรวจค่ะ
แซนบอกว่าหลังจากทราบว่ามีการแจ้งความนั้นก็อยากจะทราบว่าเป็นข้อหาอะไร
และถ้าไม่เป็นความจริงก็จะขอแจ้งความกลับทันที
ยืนยันปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเพราะที่ผ่านมาไม่เคยมีการพูดพาดพิงถึงคู่กรณีค่ะ

เอาผิดคนบนเรือมาตราสองแปดแปดและสองเก้าศูนย์เนี่ยแซนบอกว่าไม่หนักใจค่ะ
แต่มองว่าแซนบอกอย่างนี้นะคะมองว่าทำไมถึงไม่สามัคคีกันเรื่องจะได้จบไวขึ้น
มีอะไรก็ควรช่วยเหลือกันเพราะบอกว่าจะทำเพื่อแตงโม
แต่เท่าที่ดูตอนนี้มันแปลกเหมือนทุกคนกำลังทำเพื่อส่วนตัวมากกว่า
แซนบอกว่าไม่กังวลเลยเพราะคนไม่ได้ทำผิดจะให้ผิดคงไม่ได้ค่ะ